ขอพาไปทำความรู้จักกับผักชนิดนี้หน่อยได้ไหม

บอกเลยว่าผักนี้ช่วยกระชับได้จริงค่ะ

แน่นอนค่ะเอ๊ะผักนี่มันมันชื่อนี้จริงๆ
หรือว่ามันเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกอะไรสักอย่าง

ก็คือต้นอ่อนทันตะวันลักษณะคล้ายแบบนั้น
ซึ่งรสชาติและคุณค่าของผักชนิดนี้ก็ใกล้เคียงกันก็คือลดความดัน
เส้นเลือดนี่เป็นสรรพคุณของพืชผักสมุนไพรซึ่งชาวสวนที่ปลูกผักกระชับนี้ก็คือพี่ลำดวนทวินค่ะเป็นชาวอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
เล่าถึงการปลูกผักชนิดนี้นะคะ
ว่ากว่าจะได้มาเป็นต้นอ่อนให้ได้กินกันเนี่ย

ต้องรอนานถึงแปดเดือนกว่าจะได้กิน
ต้องคอยดูแลเรื่องเชื้อรา
แล้วสำคัญมากเลยเพราะว่า

จะทำให้ผักกระชับตายยกแปลง

กว่าจะปลูกได้เนี่ยต้องเริ่มปลูกต้นพันธุ์ประมาณเดือนธันวาคม

เอามาทำเพาะเป็นต้นอ่อน

แช่น้ำเมล็ดอีกสามเดือนพอครบสามเดือน
ถึงจะมานำมาลงแปลงปลูกได้
เห็นไหมรวมแล้วแปดเดือนกว่าจะได้เพาะนะคะ

ถึงจะได้ทานเป็นต้นอ่อนแบบนี้
ถามว่ามีรายละเอียดอะไรอีกไหม
ดินค่ะดินที่ใช้ในการลงแปลงเพาะต้นอ่อนเนี่ย

สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่เพาะแล้วเนี่ยต้องลื้อดินออกไปทิ้งทั้งหมดเลย
ไม่สามารถนำดินนั้นกลับมาปลูกเป็นครั้งที่สองได้
หมายความว่าต้องเปลี่ยนดินตลอดเวลาตลอดทุกครั้งที่ปลูกใหม่
และสำหรับผักกระชับนี้นะคะเอามาดูกันเพิ่มเติม
ลำต้นของมันเนี่ยเล็กแบบนี้รสชาติจะเค็มนิด
ส่วนใบจะมีรสชาติมันปนเข็มไม่มีกลิ่นนะคะ
สรรพคุณของมันก็คือจะบรรเทาอาการแก้ปวดประจำเดือน
ขับปัสสาวะบรรเทาโรคมาลาเรียกระเพาะอักเสบ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยกระชับช่องคลอด
เฮ้ยมันดีตรงนั้นนี่แน่
เขาก็เลยเรียกผักกระชับ
คุณผู้ชมค่ะราคาขายนะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท
ซึ่งจะมีร้านอาหารประจำเนี่ยนะคะมาสั่งจองพี่เขาไว้ล่วงหน้าเลย
พี่เขาก็เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็วางไว้หน้าบ้านนะ
พอถึงเวลาแม่ค้าก็มาขอซื้อลูกค้าก็มาขอซื้อ
เธอบอกว่าโอ้สร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมนะ

แล้วมันสำคัญตรงที่ว่ามันไม่ได้เพาะกันง่าย

เอาจริงมันไม่ได้ดีกับผู้หญิงอย่างเดียวนะ
ถ้าเป็นไปได้ผู้ชายกินอย่างผมกิน

หูไหม กระชับมิตรสิคุณนะ

ไม่ใช่กระชับได้ขนาดนั้น
จะบอกว่ามันก็อาจจะไม่ได้เห็นผลอะไร

มันก็เป็นพืชสมุนไพรหนึ่งที่มีสรรพคุณเล็ก
อย่างไรก็ตามทานพืชผักสมุนไพรมันดีอยู่แล้ว
ใช่ กระชับ